รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนยังหยุดยาวอยู่ก่อนที่จะเปิดงานปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะสภาพอากาศเนี่ยเรียกได้ว่าคลุมเครือ
จะร้อนก็ไม่ร้อนจะหนาวก็ไม่หนาวเนื่องจากยังมีลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะลักษณะแบบนี้จะทำให้สภาพอากาศเนี่ยไม่ร้อนจัดจนเกินไป

ใครที่สัญจรไปมาบริเวณภาคเหนือ

ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝนยังแน่นค่ะคุณผู้ชม

จะสัญจรไปมาก็ต้องเฝ้าระวังอันตรายกันไว้ด้วย